ข้าวเหนียวมะม่วงของหวานยอดฮิตติดเทรนด์ของคนไทยทุกวัยทุกเพศ
เลือกกินได้ทุกฤดูกาลหน้าตาก็ดูดีดูดีแต่ถ้าจะให้ดีต้องเลือกกินที่ร้านนี้เลยครับ
แม่เก่งข้าวเหนียวมูลเจ้าดังย่านโชคชัยสี่ที่เขาเปิดมานานกว่าสี่สิบหกปี
เพราะสีสันจากสมุนไพรที่หลากหลายน่ารับประทานบวกกับความนุ่มละมุนของข้าวเหนียวมูล
ดูสิครับเม็ดข้าวเรียงสวยบอกเลยว่าเคี้ยวเพลินแบบยังมีเนื้อสัมผัส
ใครได้กินเนี่ยเป็นต้องยืมมือคนข้างมาช่วยยกนิ้วโป้งกันเลยทีเดียว
ว่าแต่น้องใบตองจ๋าถึงร้านแล้วหรือยังล่ะครับเนี่ย
นู่นร้านอยู่ตรงนั้นแล้วค่ะคุณผู้ชม
กลิ่นแบบว่าข้าวเหนียวมูลหอมกะทิมากเลยค่ะ

หูดูสีสันของข้าวเหนียวมูลที่ร้านสิ

สวัสดีค่ะ

สมัยก่อนขายข้าวสารอยู่ค่ะ คือข้าวสารอะ มันเป็นชื่อลุงสิงห์ใช่ไหม แล้วเจ๋งเขาบอกว่าเปลี่ยนเป็นชื่อแม่ อ่า ค่ะ
คือเป็นข้าวเหนียวมูลแม่เกง

ขายข้าวสารขายโชว์หวย

พวงมาลัยด้วย พวงมาลัยดอกไม้ ใช่ค่ะ

ขายลอตเตอรี่ด้วยอะตอนนี้แม่มีลอตเตอรี่สักใบไหมล่ะ

ขายค่ะขายผลไม้ขายข้าวสาร

มันขายไม่ค่อยดีก็เลยเปลี่ยนมาทำเป็นข้าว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

เขายังมีดีที่วัตถุดิบที่เลือกใช้บอกเลยว่าทุกอย่าง
เลือกสรรมาเป็นอย่างดีไม่งั้นแม่เก่งไม่ให้ผ่าน คิว ซี นั่นเองล่ะครับ โหแม่จ๋า
ข้าวเหนียวมูนสีสันสวยมาก แล้วมีหลายแบบหลายหน้ามากๆเลย ไม่ต้องอยากทราบว่า เราต้องมีวิธีการเลือกข้าวเหนียวที่จะมาทำข้าวเหนียวมูนได้ไหมคะ เลือกค่ะเขี้ยวงูของเชียงราย ข้าวเหนียว
เขี้ยวงูของเชียงรายเขี้ยวงูมันมีหลายจังหวัดอยู่นะแม่นะ
มันไม่อร่อยไง ไม่อร่อย เหรอ

ทำไมเชียงรายเขาถึงอร่อยกว่า

ก็คืออากาศดินน้ำอะไรต่าง
ที่มันทำให้ข้าวแต่ละท้องที่

พอทำข้าวเหนียวมูลแม่มะพร้าวแม่เลือกยังไง

มันหวานมันมันไงหวาน

ถ้าใช้มะพร้าวที่อื่นรสชาติไม่เหมือนอีก

แล้วนางเอกนางเอกที่กินกับข้าวเหนียวคือ

ใช่ ของที่อื่นมัน ทำไมคะแม่

ก็คือแล้วแต่ว่าช่วงไหนมี

หนูขอไปชิมข้าวเหนียวมะม่วงก่อนนะ
ข้าวเหนียวหลากหลายสีสันวางอยู่ตรงหน้า

อย่าลืมบอกรสชาติด้วยนะจ๊ะน้องใบตอง
กินข้าวเหนียวมะม่วงอาจจะอิ่มท้อง

อะกินเถอะค่ะเพราะว่ามันน่าทานมาก

ไม่ได้แบบฉ่ำอะไรนะแต่พอเคี้ยวเข้าไปมันมีความฉ่ำอะ
กะทิ อันนี้คือมะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ
ไปต่อมะม่วงอกร่อง
โอ้โหคุณผู้ชมมันฟินมากเลยอะจะบอกว่าทานข้าวเหนียวเปล่าก็อร่อยแล้วนะ
แต่ถ้าคุณทานกับมะม่วงที่นี่เขามีให้เลือกสองแบบ
ใครที่เป็นสายแบบเปรี้ยวอมหวานนิดนึงเราก็จะทานคู่กับมะม่วงน้ำดอกไม้
มีความหอมหอมแต่ถ้าใครที่เป็นสายหวานเจี๊ยบ
แบบดิฉันนี้แล้วก็ขอเลือกมะม่วงอกร่องค่ะเอาจริงจริงนะคุณผู้ชม
ไม่แปลกใจว่าทำไมเวลาเสิร์ชในกูเกิลในอินเตอร์เน็ตเนี่ย
ถึงเจอแต่ข้าวเหนียวมูลแม่เก่งแม่เก่งแม่เก่งแม่เก่งเต็มไปหมดเลย
แต่นอกจากความอร่อยของข้าวเหนียวมูลร้านนี้แล้วนะคะสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนร้านเขาก็คือนี่เลยค่ะ
ข้าวเหนียวมูลสีฟ้าอมม่วงหรือข้าวเหนียวมูลอันชันนี่แหละค่ะ
และลูกชายของเขาเดี๋ยวไปพูดคุยกันค่ะ
อย่างที่น้องใบตองบอกเลยครับว่าร้านแม่เก่งโด่งดังและมีทุกวันนี้ได้
เกิดมาจากอัญชันและลูกชายคนที่สามที่ตั้งใจเข้ามาสารกิจการนี้ต่อจากคุณพ่อและคุณแม่
ซึ่งตอนนี้ได้เข้ามาช่วยผลิตและขายเกือบเต็มตัวแล้วล่ะครับ
แต่ที่มาที่ไปเป็นยังไงไปหาพี่เจ๋งกันดีกว่าครับ
คุณผู้ชมคะและนี่คือคนที่เปลี่ยนจุดเปลี่ยนของร้านแม่เก่งข้าวเหนียวมูลให้โด่งดังเป็นพลุแตกนะคะ
พี่เจ๋งนั่นเองสวัสดีพี่เจ๋งก่อนนะคะเจ๋งสมชื่อเลย
ไหนเล่าสิว่าจุดเปลี่ยนที่ทำให้แม่มีข้าวเหนียวมูลสีสีขายนี่คือยังไงคะ
ตอนจุดเริ่มตรงนั้นนะครับมันเป็นผมทำโครงงานส่งอาจารย์ที่โรงเรียน
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ สิบประมาณสิบเจ็ดสิบ

เออลองเอาอันชันไปผสมกับข้าวเหนียวที่บ้านไหม

เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรแบบซับซ้อนเลย

แต่คือพออาจารย์เขาได้ชิมเขาก็แนะนำว่า
ออแต่อย่างเงี้ยเราก็ไปทำขายที่บ้านได้ไหมด้าน

ใช่ลูกค้าก็ตอนนั้นก็ถามว่าอะไร
สีมันเราเอาอะไรมาทำให้มันแล้วมันคืออะไร

เพราะตอนนั้นมันเป็นเทรนด์ช่วงที่แบบ
ช่วงที่เหมือนเอาสมุนไพรมารวมกับอาหารนะพี่

เออก็เลยแบบอะลูกค้าก็เลยซื้อ

ก็เลยอยากทำสีสันอื่น

พอดีเป็นปีรู้สึกจะเฉลิมฉลองพอดีช่วงนั้น

ขายดีขนาดไหนหลังออกสื่อไป

ที่เคยจับเงินอะคือวันหนึ่งอะได้แสนขึ้น วัน

มันก็มีจังหวะมันไม่ได้ว่าทำปุ๊บ
หนึ่งแล้วร้อยมันก็ไม่ใช่
แต่มันก็คืออยู่กับความพยายามของเราการพัฒนาต่างต่อยอดออกมา
ใครจะไปเชื่อล่ะครับว่าข้าวเหนียวมูลอัญชัน
จุดเริ่มต้นจากการทำโครงงานส่งอาจารย์
จะกลายมาเป็นไอเดียที่ถูกพัฒนา
ให้ข้าวเหนียวมูลร้านแม่เก่งเขาโด่งดังปังแบบทวีคูณได้
แต่พี่เจ๋งก็ไม่ได้หยุดเพียงแค่นี้นะครับ
เพราะเขาได้นำสมุนไพรอื่นใส่ลงไปในข้าวเหนียวมูล
ให้มีสีสันที่หลากหลายเพิ่มมากขึ้น
เพื่อต่อยอดและเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้านั่นเองล่ะครับ
เมื่อกี้คุยกันไปนะพี่เจ๋งบอกว่ามีทั้งหมดเก้าสี

ตอนนี้จะมีหกสีกับธัญพืชอีกสามอย่างครับ

แล้วที่บอกเมื่อก่อนมีเก้าสีคืออะไรคะ
ก่อนผมไม่ได้ทำธัญพืชทำแต่สีสี
ก็มีพวกแก่นฝางเฟื่องฟ้า

แก่นฝังมันจะเป็นสีส้มอมชมพูครับ

ว่าทำไมต้องเป็นสามอย่างนี้ที่ขายประจำ?

คือเหตุผลหลักที่เอาธัญพืช

เห็นตั้งแต่เดินเข้าร้านแล้วค่ะพี่เจ๋งค่ะ

แน่ร้านนี้ก็สายมูเหมือนกันแหละครับ
เนี่ยนี่แหละครับตัวช่วย
ที่ช่วยให้การค้าขายของเขาเจริญรุ่งเรือง
พี่เจ๋งคะเซียนแปะองค์นี้บูชามาจากไหนคะ

แต่ไม่ใช่ผมจัดการนะป๊าม้าเป็นคนจัดการ
ก็คือป๊าม้าจัดการมาแหละแต่ว่าที่นั่นโด่งดังมาก
ผมรู้แค่ว่าเหมือนเขาช่วยเรื่องการค้าขาย
กับคนที่ซื่อสัตย์อะไรอย่างเงี้ย
ก็น่าจะเหมาะกับการค้าขายของที่บ้านพอดี

แล้วมีแบบเหตุการณ์หรือประสบการณ์อะไร
ที่เกิดขึ้นกับตัวเองหลังจากที่บูชามาไหม?

จะต้องการซื้อตึกข้าง

ก็ราบลื่นวันนี้ก็คือประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง
แต่นั้นก็เลย อะมาเป็นรูปเลย อ๋อมาเป็น

เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะฟังมาขนาดนี้แล้ว

ของแบบนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับคุณผู้ชม
แต่เอาเป็นว่าการทำธุรกิจหรือกิจการอะไร
จะพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวคงจะไม่ได้

ต้องตั้งใจและต้องไม่ยอมแพ้

ประสบความสำเร็จดั่งใจหวังอย่างแน่นอน
ที่สำคัญครับอย่าหยุดนิ่งที่จะพัฒนา
เหมือนพี่เจ๋งที่ต่อยอดข้าวเหนียวมูลของแม่เก่ง

ให้กับครอบครัวนั่นเองล่ะครับ

มันเหมือนเราก็มีต้นทุนแบบห้าสิบหกสิบมา

เราจะทำอะไรต่อจากตรงนั้นได้บ้าง

ที่จะพัฒนาธุรกิจของตัวเองที่มีอยู่แล้ว

เก่งค่ะมีอะไรที่เป็นเคล็ดลับความสำเร็จ

สุดท้ายแล้วพี่เจ๋งฝากร้านหน่อยค่ะ
ครับก็ถ้านึกถึงข้าวเหนียวมูลนะครับ

โชคชัยสี่แยกที่ห้าสิบสี่ครับ

แม่เก่งค่ะร้านเรายังมีอะไรแนะนำอีกค่ะ

โอ้โหอร่อยเด็ดทุกเมนู

อยากให้ลองมาชิมมาทานกันดูได้นะคะ
วันนี้ขอบคุณแม่เก่งกับพี่เจ๋งมากเลยนะคะ

อยากได้จัดเต็มทุกเมนูจะเหมายกร้านเลยค่ะ
ไม่กลัวหรอกความอ้วนเพราะคนมีน้ำมีนวลน่ารักจะตาย